ให้คุณผู้ชมนะคะดูคลิปคลิปหนึ่งค่ะและช่วยกันตัดสินหน่อย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะคะ
มีคนคนหนึ่งเขาบอกว่าเห็นคนขับรถตู้
คนนี้มีพฤติกรรมซ้ำหลายครั้ง
พากลุ่มเด็กผู้หญิงไปซื้อหมูปิ้งค่ะ
แล้วช่วงที่ซื้อก็มีการกอดรัดฟัดเหวี่ยงเด็กด้วย
กอดแบบนี้ค่ะมันเป็นพฤติกรรมปกติหรือไม่ปกติ
เขาก็แอบถ่ายไว้นะคะแล้วคนแถวนั้นเขาก็บอก
เห็นทำแบบนี้เป็นประจำเลยอยู่ที่จุดเดิม
แล้วก็พากลุ่ม เป็นเด็กเปลี่ยนเด็กกลุ่มใหม่ๆเนี่ย แต่เปลี่ยนเด็ก
พามาซื้อหมูปิ้งแบบนี้แล้วก็แอบกอดเด็กนี่นะคะ
นี่เป็นคลิปที่ผู้ชายคนหนึ่งบันทึกเอาไว้เพราะสังเกตพฤติกรรมมานาน

จะสังเกตว่าชายคนที่สวมเสื้อสีดำนะคะเป็นคนขับรถตู้เนี่ยค่ะ
ไปกอดเด็กนักเรียนหญิงถ้าดูเผินเหมือนเหมือนเป็นหลานนะ

ชายคนนี้ที่โพสต์คลิปเนี่ยเขาโพสต์ลงในกลุ่มสังคมคนเวียงเหนือ
และชาวอำเภอเวียงชัยนะคะ
ระบุข้อความแบบนี้นี่คือส่วนบางส่วนที่ถ่ายทัน
แต่เห็นมาหลายครั้งแล้วคนขับรถตู้คนนี้
จะมาจอดหน้าเซเว่นเวียงชัยพาเด็กมาซื้อหมูปิ้งบ่อย
เหตุการณ์ที่ไม่พึงพอใจคือทำเหมือนว่ารักเด็กเป็นลูกเป็นหลาน
แต่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมคือการกอดรัดเฉพาะเด็กผู้หญิง
บ่อยเกินไปปลพฤติกรรมแบบนี้มันน่าเป็นห่วงนะครับ

คือมันดูการกอดมันก็ไม่ค่อยบริสุทธิ์ใจ
มันไม่เหมือนแค่โอบไหล่หรืออะไรแบบเด็ก
มันแบบกอดเต็มกอดเลย
ทางเพจกระโหลกแดงนะคะเห็นเรื่องนี้แล้ว
จากเพจชาวอำเภอเวียงชัยเนี่ยนะเขาเอามาแชร์ต่ออีกทีนะคะ
มาเป็นสัปดาห์แล้วเขาบอกว่ามีการไปติดตามคนแถวนั้น

คนแถวนั้นพูดเป็นเสียงเดียวกันครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกและไม่ใช่ครั้งเดียว
เห็นทำแบบนี้เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้หญิงอีกหลายคน
ไม่น่าจะใช่ญาติพี่น้องกัน ถ้าเป็นญาติพี่น้องก็คือญาติ ญาติเยอะมาก

ใช่ค่ะเห็นว่าผู้ปกครองรวมตัวไปแจ้งความแล้วด้วย
บอกเคยเห็นลักษณะนี้คิดว่าไม่ใช่ลูกหลานแน่นอน
เพราะทำกับเด็กผู้หญิงหลายคนดูแล้วไม่เหมาะสมคือเรื่องนี้
เป็นคลิปเนี่ยเราเปิดประเด็นไว้นะคะแล้วเราจะติดตามให้ต่อค่ะ